นี้มากันสองคนตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้าน
เล็งเอาไว้อยู่แล้ว พอมาถึงมาขโมยเดี๋ยวนี้เขาขโมยแปลกๆเรื่อยๆนะคะ อะไรฮะ ครับ
คราวนี้ขโมยอะไรรู้ไหมเก้าอี้ค่ะ ลองดูค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหคุณเก้าอี้ยังเอาอะ
เออ เก้าอี้ไม้แต่คุณผู้ชมเก้าอี้ไม้ตัวนี้มีส่วนสำคัญต่อเจ้าของบ้านอย่างยิ่ง เฮ้อ
เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่ามีส่วนสำคัญอย่างไร

เล็งเสร็จแล้วปั๊บยกขึ้นท้ายมอเตอร์ไซค์ไปเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณป้าวรัฐขุนนะนะคะ
ซึ่งบอกว่าโอ๊ยเนี่ยมันมาเอาเก้าอี้เก้าอี้ไม้มาฆ่าตั้งอยู่หน้าบ้านอะ
แล้วก็ไปเลยเหตุการณ์เนี้ยอยู่ที่ไหนอะ
ตรงซอยท่าแฉลบซอยคลองขุดวัดใหม่นะคะที่ตำบลตลาดอำเภอเมืองจันทบุรี
เราก็เลยไปคุยกับทางคุณป้าเจ้าของบ้าน
ป้าก็บอกว่าเนี่ยพอมาดูกล้องวงจรปิดนะ
แหมไอ้คนที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
คือเห็นเลยว่ามีรอยสักอยู่ที่ขา
อันนี้มันน่าจะเป็นตำหนิรูปภัณฑ์สันธารที่น่าจะตามไปถึงตัวคนร้ายได้ไง
คุยกับคุณป้าคุณป้าวรัฐบอกแบบนี้
มันมาก่อเหตุตอนเกือบตีห้าตอนนั้นก็หลับกันอยู่ในบ้านหมดแหละ
มารู้อีกทีนึงอ้าวเก้าอี้ไม้มันหายไป

นึกว่าแบบใครยกไปตั้งตรงไหนดูเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
แล้วถามว่าเก้าอี้ไม้ตัวนี้สำคัญยังไง

คือซื้อมาตั้งเอาไว้ตรงนี้ราคาหกร้อยบาทใช่ไหม

ให้ผู้เท่าผู้แก่ให้คนแก่มานวดขาตอนเช้า
นวดขายยังไงนะนี่เขาก็แสดงท่าทางให้ดูนะ
มันต้องนั่งเก้าอี้ไม้ตัวนี้ยืดขาไปที่เก้าอี้ม้าหิน
เห็นไหมมันต้องนั่งคู่กัน
พอนั่งเก้าอี้ไม้ยืดขาไปแบบนี้คุณ
คนแก่ที่มานั่งเนี่ยก็จะนั่งนวดเอายานวดขานวดแข้งหน่อย
มันเลยสำคัญไงคุณไม่งั้นจะเอาเก้าอี้ไม้มาตั้งหน้าบ้านทำไม
เพราะเก้าอี้ไม้จริงมีในบ้านอีกตัวหนึ่งเป็นคู่กัน
แต่ตัวนี้ต้องเอามาตั้งไว้เพื่อนวดขา
นี่ป้าวรัฐคะป้าวรัฐจะไปแจ้งความไหมหรือยังไง
ป้ายังไม่ได้แจ้งความหรอกเอาจริงมันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยนะ
แล้วเก้าอี้มันก็อาจจะเก่ามากแล้วแต่ว่าป้าน่ะอยากเตือนภัย
นี่มาเอาบ้านป้ามาเอาแค่เก้าอี้ใช่ไหมล่ะ
แต่ถ้าเกิดมันไปบ้านอื่นล่ะ
เออมันจะไปเอาของที่มันมีค่ากว่านี้หรือเปล่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะอะไรมันก็ขโมย
มันเอาหมดฮะ แล้วทีนี้จะเอาเก้าอี้ไหนนั่งนวดอะ มาตั้งได้ประมาณปีฝ่าๆแล้ว อ๋อตั้งไว้ปีกว่า
บอกอะไรถึงคนร้ายหน่อยนี่ ไม่น่าเอาเลยจะเอาไปทำไมลุงเข้าไว้ระวังนวดขา ไม่ได้ขี่ตังค์หรอกไปขายอะ ให้เอามาคืนไหม อืมไม่กี่ตังค์หรอกมันขายยากแล้วป้าก็ขำแบบแห้งๆอะ เออนะฮะป้าบอกยังดีมีอีกตัวหนึ่ง
เอามาตั้งไว้เพื่อให้คนเท่าคนแก่เขานวดขาซะหน่อยแต่
ก็ต้องเอาเก็บเข้าไปก็เอาเข้าเอาออกอยู่แบบนี้กลัว หายอีกนะครับ ใช่ค่ะ